เกมต่อชีวิตวันนี้พบกับครอบครัวของนักสู้ที่ไม่ยอมล้มถึงแม้ต้องเผชิญกับอุบัติเหตุครั้งแล้วครั้งเล่า
สภาพรถมันไม่ดีอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับเห็นในเรื่องราวอะบอกว่าขับไปขับมาเกิดอุบัติเหตุ เหรอครับ ช่วงกลับบ้านค่ะ ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่จะบอกเราได้เลยว่ามันจะหกคอมเมนตีนกาอะไรเงี้ยค่ะข้าวของก็พัง ได้ทุนมาจากไหนนะที่เอามาลงของใหม่อะ จากเจ้าของบ้านค่ะ
มีรถวิ่งมาเขาก็ตะเลิดไปชนร้านที่ตั้งให้แฟน
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเมื่ออุบัติเหตุเป็นจุดพลิกผัน
ทำให้ครอบครัวต้องเกิดวิกฤตครั้งแล้วครั้งเล่า
แต่ก็ต้องกัดฟันสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของชีวิต
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันครับ
อุบัติเหตุครั้งนั้นมันทำให้ครอบครัวผมแทบหมดตัว

แต่ครอบครัวผมไม่เคยนั่งท้อรอโชคชะตา
ให้กำลังใจกันพากันดิ้นลนสู้ชีวิต
ด้วยความหวังว่า สักวันชีวิตมันต้องดีขึ้นกว่านี้
ครอบครัวผมตอนนี้มีด้วยกันสี่คน
ผมชื่อเล็ก ส่วนแฟนผมชื่อทราย
อยู่ด้วยกันมาสิบสามปี มีลูกด้วยกันสองคน
คนโตชื่อน้องรัก คนเล็กชื่อน้องเทีย
สมัยก่อนผมกับแฟนมีอาชีพค้าขาย

หนูกับแฟนก็จะขี่รถพ่วงข้างไปคนละคันค่ะ
นอกจากขายตามตลาดนั้นแล้วก็ยังไปขี่ขายตามหมู่บ้านค่ะ
รายได้ตอนนั้นก็พออยู่ได้พอกินพอใช้
แต่จะมีปัญหาบ้างก็รถพ่วงข้างขายของสภาพมันเก่า
รถหนูอะมันเก่าซื้อมาราคาห้าหกพันค่ะ
ตอนซื้อมาก็สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
เวลาขี่ไปติดติดดับหนูก็ต้องรอให้แฟนมาซ่อมให้ค่ะ
บางทีเวลารถเสียติดต่อแฟนไม่ได้ก็จะใส่รถกลับเองค่ะ
เคยต้องใส่รถเวลารถเสียประมาณเจ็ดแปดโลค่ะ
มีวันหนึ่งหนูได้ขี่รถกลับบ้าน

ก็เสียการทรงตัวหนูบังคับรถไม่ได้รถได้ลงข้างทางค่ะ

ตัวแฟนก็บาดเจ็บเลือดออกตามแขนตามตัว
มีคนพาไปส่งโรงพยาบาล
จากเหตุการณ์นั้นก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา
กู้เขามาซ่อมรถด้วยแล้วก็มาลงทุนเริ่มต้นใหม่ด้วย

ก็เอามาเปิดร้านขายส้มตำไข่เค็มให้แฟนขายหน้าบ้าน
รายได้ก็ไม่ดีเท่าไหร่ไม่ได้เท่าที่ควร
ตอนนั้นรายได้หลักก็มาจากผมคนเดียว
ผมขี่พ่วงข้างไปขายเล่ตามบ้าน
ก็มีอยู่วันหนึ่งมีรถวิ่งมาพุ่งชนที่ร้านหน้าบ้าน
วันนั้นหนูได้เดินเข้าบ้าน เอาลูกหนูไปไว้ในบ้าน
รถเข็นตู้ส้มตำโต๊ะกระจัดกระจายพังเสียหายหมดเลยค่ะ

ปัญหาอีกเงินที่เพิ่งกู้เข้ามายังใช้เขาไม่หมด
พอเหลือผมวิ่งเล่ขายของอยู่คนเดียว

ตอนนี้มาเจอวิกฤตหนักโรคโควิด ตลาดนัดก็ปิด
ขี่รถไปขายตามหมู่บ้านก็ไม่ได้คนนอกห้ามเข้า
สภาพครอบครัวก็ยิ่งแย่ลง
ตอนนั้นสตังค์ก็ไม่มี
จะซื้อกับข้าวให้ลูกทาน
ก็เอาข้าวมาผัดกับน้ำมันแล้วใส่น้ำปลาให้ลูกกิน
ตอนที่ผมกินข้าวผัดน้ำมัน

รู้สึกแย่เมื่อเห็นลูกกินข้าวผัดกับน้ำมัน

เพื่อหาเงินมาซื้อกับข้าวมาทำให้ลูกกิน
ช่วงโควิดครอบครัวไม่มีรายได้เข้ามา
ก็หาจับปลาตามนา
บางทีก็ออกไปหาปลาตามคลองข้าง

นอกจากไปจับปลามา

ก็ผักข้างทางครับ

ทางก็จะปีนขึ้นไปเก็บครับ

ทำเป็นผู้สาเชื่อมให้น้องรักปั่นจักรยานไปขายตามหมู่บ้านค่ะ
ทำเป็นผู้สาเชื่อมให้น้องรักปั่นจักรยานไปขายตามหมู่บ้านค่ะ
แล้วถ้าเจอพุษาออกลูกเราก็

ทำเป็นพุษาเชื่อมให้น้องรักปั่นจักรยานไปขายตามหมู่บ้านค่ะ

ผมขี่จักรยานไป
ขายพุษาก็

ทำเป็นผู้สาเชื่อมให้น้องรักปั่นจักรยานไปขายตามหมู่บ้านค่ะ
ต่อมารัฐบาล

ถ้ามาลงทุนขายของก็ขายไม่ได้ตลาดนั้นก็ยังปิดอยู่

คิดกับแฟนว่าซื้อแพะมาเลี้ยงเพื่อเป็นการต่อ

เริ่มแรกเลยซื้อแม่แพะมาหนึ่งตัว
พอได้ตังค์ครบมาก็เอามาซื้อแม่แพ้อีกเป็นสี่ตัว
แล้วท่านท้องประมาณห้าเดือนคลอดออกมา
แล้วก็ประมาณสามเดือนถึงสี่เดือนก็ถึงจะขายลูกได้

เลี้ยงแพ้มาก็ขายแพ้ไปได้ประมาณหกตัวแล้ว
เวลาจะตัดกระถิ่นเอามาให้แพ้กิน
ก็พากันขี่สามล้อไปหาตัดตามคันคลองค่ะ

ผมก็พยายามจะไปช่วยพ่อกับแม่ทำงานทุกอย่างครับ
เวลาหนูเหนื่อยและหนูท้อ
น้องรักกับน้องเทียก็มากอดมาหอมแก้มหนูค่ะ
แก้มแม่ก็จะมีกลิ่นเค็มครับเค็มจากเหงื่อครับ

ชื่นใจและมีกำลังใจที่จะเดินหน้าต่อไปค่ะ ต้องสู้เพื่อลูก
ที่ผมมีกำลังใจสู้อยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่าแฟนกับลูก
ถ้าผมมีเงินสักก้อนหนึ่งผมก็อยากจะมาลงทุนค้าขาย
ส้มตำก็เคฟอย่างเก่าที่เคยขาย
ถ้าได้กลับมาขายของอีกครั้งนึงมันก็จะได้ต่อชีวิตครอบครัวผม

รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวพ่อเล็กจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ
พ่อสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับเด็ก
พ่อเล็กครับอาชีพค้าขายนี่ทำมานานหรือยังครับพ่อ
มาสิบสามปีเพราะว่าคนได้กับแฟนสิบสามปีส่วนแฟนเขาขายมานานแล้ว
แล้วขายยังไงครับคือแยกกันเหรอครับ

ตอนแรกรายได้ก็พอเลี้ยงครอบครัวได้พอมีกินมีใช้
เหลือที่ขายมาแล้วก็มาซื้อของวันต่อวันก็เหลือประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย ต่อวัน
แต่มันมีแต่นะคุณผู้ชมสภาพรถ
ซื้อรถมือสองมาค่ะ

หรือมาต่อกันเอง ผมมาต่อเอง ต่อเอง
ของแม่ใช่ไหมที่บอกว่าราคามือสอง
ขี่กันมาตลอดหลายปี ขายของมาได้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นบอกว่าซ่อมบ่อยเลย

แฟนค่ะบางทีโทรไปว่าเขาไม่ติดงานใหญ่โตก็

ทำไมไม่แวะอู่แล้วซ่อมอะฮะ

ขับไปขับมาเกิดอุบัติเหตุจริงด้วย

วันนั้นแม่ไปขายตลาดนัดวันพฤหัสค่ะ

ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่จะบอกเราได้เลยว่ามันจะ

แม่ก็คานออกมาจากรถแล้วขอความช่วยเหลือเขา
เรียกรถพยาบาลให้ค่ะ
แล้วเขาก็ไปบอกขอร้องเขาให้เขาตามแฟนให้
เขารู้จักบ้านเขาก็ไปขี่รถมอไซค์ไปตามให้ค่ะ

เลือดเลือดไหลที่แขนเนี่ยค่ะ

แต่กระดูกกระเดิกไม่หักไม่อะไรใช่ไหม
มีที่เท้าหลังเท้าค่ะให้ใส่เฝือกค่ะ
แต่ด้วยความที่ว่ากลัวข้าวของจะหาย
ต้องรีบกลับมากู้เอากลับบ้าน

เลยขอหมอกลับก่อนว่ายังไม่รักษาค่ะ

ทนค่ะเพราะว่ากลัวไม่มีเครื่องมือทำมาหากินจะเลี้ยงลูก
เดี๋ยวหายไปจะเอาเงินตรงไหนอีก
วันนั้นก็คือเก็บของที่พอใช้ได้
ไอ้โหลที่มันแตกอะไรก็ใช้ไม่ได้ก็ว่ากันไป
แต่ไอ้ที่ใช้ได้ก็เก็บขึ้นรถไปแล้วก็เอาไปไว้ที่บ้านก่อน
ตอนนี้พอมาเปิดหน้าร้านขายกันหน้าบ้าน
แต่ตัวพ่อเนี่ยพ่อก็ตะเวนขายเหมือนเดิมได้อีกหนึ่งแรงใช่ไหมครับ
จ๋าตอนนี้แม่ได้ทุนมาจากไหนนะที่เอามาลงของใหม่อะ

แล้วจริงเนี่ยเจ้าของบ้านท่านก็อนุเคราะห์ขอบพระคุณมากนะครับ
คือค้างค่าเช่าด้วยนะคุณผู้ชมเช่าบ้านน่ะ
แกก็ไม่ได้ว่าอะไรเอาไว้ก่อน
เห็นว่าลำบากมาก็เอ้าเอาไปทำทุนก่อน
เขาให้มาอีกเท่าไหร่วันนั้นจำได้ไหม
เพราะว่ามันต้องซื้อตู้ใหม่อะไรใหม่ได้หลายอย่าง
ตอนนั้นแล้วพอเปิดแล้วขายอะไรบ้างครับของที่เราขาย
ไข่ปิ้งส้มตำยำลาบอะไรอย่างนี้ค่ะ
ฟ ขนมเคฟกับส้มตำเป็นหลักที่บ้าน
ก็พอไปได้ดีเลยค่ะพอได้เลยได้เราก็เอามาซ่อมรถ
แล้วก็มาให้เจ้าของบ้านเขาผ่อนให้เขาค่ะ
ชีวิตมันเหมือนกับมันมีความหวังขึ้นไหมตอนนั้นน่ะ
มีครับเพราะว่าแฟนตั้งร้านขายหน้าบ้านเออยัง
ร่ขาย จนมาเกิดอุบัติเหตุอีกครั้งครั้งใหญ่
มีรถถนนสายเอเชียใหญ่ วิ่งมา
แล้วก็เขาก็ตะเลิดไปชนร้านที่แฟนที่ตั้งให้แฟน
เคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงเลยแม่คุณ

แม่เอาเด็กเข้าบ้านไปอาบน้ำค่ะ
แล้วถ้าวันนั้นถ้าเผื่อว่าอยู่ในร้านจะเกิดอะไรขึ้น

โหแม่คุณขายได้กี่เดือนครับนะตรงนั้นน่ะ
ประมาณสองเดือนได้ค่ะ
ชีวิตเดินต่อกันยังไงคุยกันยังไงบ้างสองคนผัวเมีย

เงินจะลงทุนก็ไม่มีแล้วเพราะว่าเจ้าของบ้านเข้าชาวบ้านก็ติด

หาผักตามฤดูกาลหาหน่อไม้

หาพุษาเพื่อเอามาขาย

เทียเทียไปขายกับพี่ด้วยเปล่าลูก

ไปกันสองคนพี่น้องปั่นไปขายไกลไหมลูก
ก็ตั้งแต่บ้านไปในพระนอนครับ

ก็จะมีปลาแล้วก็ผักครับ

ก็จะเหลือประมาณสองสามถุงครับ

โรงเรียนด้วยแล้วหนูเอาเวลาตรงไหนไปขายลูกช่วงเย็น
ก็จะกลับมาตอนเย็นแล้วครับก็จะไปขายของครับ
รักเลิกเรียนแล้วก็ต้องรีบกลับไหม?

ก็จะกลับมาช่วยแม่ตั้งร้านครับ
แล้วก็ทอดลูกชิ้นเสียบลูกชิ้นครับ

รู้สึกยังไงบ้างลูกที่ได้ช่วยพ่อช่วยแม่
ก็ ดีใจครับว่าแบ่งเบาภาระแม่กับพ่อได้ครับ
แม่กับพ่อครับตอนนี้โรงเรียนเปิดหรือยังลูก

แต่ว่าจริงถ้าเปิดแล้วก็คือไปโรงเรียน
ผมเห็นเชือกน้องที่มัดกางกุ้งกางเกงอยู่

คนข้างบ้านเขาสงสารเขาก็ให้มาแล้วก็
เขาก็ใส่อยู่ทุกวันใส่ไปโรงเรียนตอนช่วงโรงเรียนเปิด

หนูยกเสื้อขึ้นให้หน่อยสิลูกดูเข็มขัดนะครับคุณผู้ชม

เวลาไปโรงเรียนก็คือใช้เชือก

มันหักค่ะเวลาก้มยกขอนไม้

หักไป มันหักไปค่ะก็เลย

อยากใส่เสื้อผ้าใหม่ไปโรงเรียนไหม

และนี่คือเสื้อผ้านักเรียนชุดใหม่นะครับ
ทางรายการเตรียมไว้ให้กับเด็กน้อยนะลูก

มาดูกันน้องเทียด้วยลูกน้องเทียก็ได้นะครับ น้องรักได้

ก็จะได้ปักชื่อเป็นชื่อของตัวเองนะครับ
วันนี้หนูได้แล้วนะลูกนะครับ รู้สึกยังไงบ้าง
ครับลูก ดีใจครับ ไม่โทษพ่อกับแม่นะลูกเนาะที่เขาไม่ซื้อให้ หนูเข้า
ใจใช่ไหมลูก และนี่คือของขวัญสำหรับเด็กดี
ตอนนี้มีหนี้เยอะไหมครับพ่อครับ มีอยู่หกหมื่นนะคะของเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านเช่าอะนะ ค่ะ ล้อหลุดมั่งอะไรมั่ง
โดนรถชนร้านเขาก็ให้ยืมแล้วก็ค่าเช่าบ้านอะไรเนี่ยครับ
แล้วก็ค้างค่าเช่าด้วยอะไรด้วยเนี่ยเหรอครับลุง

เขาก็ให้ผ่อนส่งเฉพาะต้นคืนให้เขาเฉยๆ เขาไม่ได้คิดดอกว่าเขาก็ดีเขาก็ช่วยเหลือมาตลอด
เลี้ยงเด็กๆได้แล้วก็ พอมีเงินเหลือก็ได้ทยอยใช้หนี้ให้กับเจ้าของบ้านเขา
ถ้ากลับมาขายของได้ในครั้งนี้นะครับ

ก็คิดว่าเงินมันก็จะได้มีเข้าครอบครัว
ก็จะได้ช่วยกันทั้งสองแรงเหมือนเดิม

อาจจะเหลือพอที่จะไปใช้หนี้กับเจ้าของบ้านที่ค้างค้างเอาไว้ได้ ค่ะ

และวันนี้ทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับ

ให้พิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อนะครับและเพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดในเกมต่อชีวิต
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับมาสู่ช่วงคำถามแล้วนะครับ
ซึ่งเป็นช่วงที่ครอบครัวจะต้องเก็บเงินสะสมไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับเรามีโจทย์คำถามทั้งหมดนะครับ
สี่ข้อข้อละ ห้าพัน บาทแบ่งเป็นตอบคำถามสามข้อและเกมสำหรับครอบครัวหนึ่งข้อนะครับ
แต่ไม่ว่าครอบครัวจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
พร้อมที่จะสะสมเงินทุนกันหรือยังครับ พร้อมครับ พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วครอบครัวจะส่งใครมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ ผมครับ

คำถามมีด้วยกันทั้งหมดสี่เรื่องในสี่เรื่องเนี่ยพ่อเล็กมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นนะครับ
ครับ ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งมังกรนครสวรรค์เรื่องที่สองข่าวดัง
เรื่องที่สามผัดกระเพรา
เรื่องที่สี่แมวเหมียว
เรื่องที่หนึ่งมังกรนครสวรรค์
เรื่องมังกรนครสวรรค์นะครับ
พ่อครับมังกรนครสวรรค์จริงแล้วคือเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ของกลางอำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะ
จุดเด่นเนี่ยมองเห็นแต่ไกลนั่นก็คือมังกรขนาดใหญ่ พ่อเคยไปไหม

เดี๋ยวเราจะถามเกี่ยวกับเกร็ดมังกรนี่แหละฮะว่ามันจะมีสักกี่เกร็ดอะไรอย่างนี้เนาะ

พ่อบอก ไม่ต้องถามแล้วพ่อกลับบ้านดีกว่าอะไรอย่างนั้น
พ่อครับคำถามก็เกี่ยวกับมังกรนครสวรรค์นี่แหละครับ
ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ลานมังกรอุทยานสวรรค์มีมังกรทั้งหมดกี่ตัว
ตัวเลือกที่หนึ่งห้าตัว
ตัวเลือกที่สองหกตัว

เพราะว่าเห็นผ่านตามาบ้างครับ
ดูจะคิดหนักพอสมควรเลยนะครับพ่อเล็ก
ไม่รู้ว่าหลักการใช้เลขมงคลมาตัดสินใจ
อันนี้ต้องมาลุ้นกันหน่อยล่ะครับ
ขอเป็นตัวเลือกที่หนึ่งครับห้าตัว
ตัวเลือกที่หนึ่งห้าตัวครับ

เคยผ่านไปสังเกตแต่ไม่เคยนับสักที
ไม่รู้ล่ะแต่ลั่นวาจาไปแล้วนะครับว่าห้าตัว

ถูก ถูกไม่ถูก ถูก ถูก
ถูกครับ

มีมังกรทั้งหมดห้าตัวโดยมีมังกรขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางนะครับ
และลายล้อมด้วยมังกรขนาดเล็กสี่ตัว
แต่ละตัวนั้นก็จะหันหน้าไปคนละทิศเหมือนกันนะครับ

เพราะฉะนั้นตอนนี้ครอบครัวของพ่อเล็กจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
สะสมเงินทุนต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท

จะให้น้องรักยืนอยู่กับที่
แล้วก็จะให้ตอบว่า
จานนี้รวมกันทั้งหมดมีกี่ใบ

บางนี้ลูกมาดูใกล้นี่
หยิบได้ พิสูจน์กลิ่นก็ได้

อืมอีกชนิดหนึ่ง

พอได้ดมผักของเราจากทั้งสองตัวเลือก
ถึงกับยิ้มแฉ่งเหมือนจะคุ้นเคยกับผัก
สองชนิดนี้อย่างดีเลยสินะครับเนี่ย

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จานใดคือใบ กะเพรา
ตัวเลือกที่หนึ่งจานที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองจานที่สอง

โหระพาจะกลิ่นแบบ
เหมือนเป็นแบบแมลงครับแต่
กะเพราอะกลิ่นเหมือนออกป่าๆครับ ผมเลยเลือกตอบจานที่หนึ่งครับ ชัวร์ ตัวเลือกที่หนึ่งจานที่หนึ่งครับ
ตอบมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับว่าเป็นจานที่หนึ่งนะครับและตอบว่าจานที่หนึ่งคือ

เป็นหนึ่งหมื่นบาท น้องรักยังไม่หมดหน้าที่นะลูกจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ น้องครับ ครับ น้องเทียนะ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องเทียตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนะครับก็คือเรื่องข่าวดังและแมวเหมียว เอาแมวเหมียวดีกว่าครับ แมวเหมียวนะครับขอเชิญน้องเทียมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ถ้าแมวโตขึ้นมาค่อยใส่นะฮะต่างหูแต่ตอนนี้เราไม่

ถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาที
ก็สะสมเงินทุนเพิ่มอีก ห้าพันนะครับ

นั่นก็หมายถึงว่าได้สองหมื่นบาทแล้วนะครับ

ว่าครอบครัวจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับ

ที่เราเก็บเนี่ยเก็บจะเอาไปทำเป็นพุษาเชื่อม

มาใส่กล่องเป็นแพ็คแพ็คละ

เขาก็จะโทรมาสั่งค่ะ เอาละเกี่ยวกับอา
ของครอบครัวนะครับก็คือพุษาเชื่อมนะครับ
ในวันนี้เกมสำหรับครอบครัวก็คือพุษาเชื่อ
และสำหรับเกมของครอบครัวในวันนี้ใครจะเป็นตัวแทนของครอบครัวมาต่อชีวิตครับ
หนูค่ะแม่ตายเชิญครับ
และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับนี่พุทราเชื่อมนะครับ
มีพริกกับเกลือด้วย มีถ้วยเล็กถ้วยใหญ่กล่องใหญ่ก็มีนะครับแม่
เดี๋ยวแม่ต้องตักพุษาเชื่อมเหมือนพร้อมขายอะ ค่ะ
วันนี้ต้องการผู้ช่วยไหมจ๊ะแม่ ใครดีครับ ต้องการค่ะ
เล็กกับรักค่ะ เล็กกับรักครับเชิญมาเป็นผู้ช่วยครับ
คือแม่จะเป็นคนตักพุษาใส่กล่องพ่อตักถ้วยพริกเกลือเนอะ
แล้วก็ใส่ไปใช่ไหมฮะแล้วก็ใส่ช้อนเรียบร้อยนะลูก
โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
จัดชุดพุษาเชื่อมจำนวนสิบห้าชุดภายในเวลาสามนาที
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ลุกยุคตูกันแน่นะครับ
โอ้โห
เหรอ
โอ้ สาม สี่ ห้า ห้าแล้วครบ
เพราะฉะนั้นใส่ถุงแล้วจ้า
แล้ว
จำนวน๒๕ชุด
เร็ว
จำนวน๒๕ชุด
สิบห้าชุดนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่ลูกระวังนะลูกเดี๋ยวถ้าตกไปแล้วก็
เดี๋ยวลูกตกใครแล้วค่ะ
รอก่อนก็ได้ลูกรอก่อนก็ได้

นี่ลูกตกแล้ว
พี่เจ้ากำลังเป็นแขวนนะครับ
มีหกกล่องแล้วเจ็ดแปด

ตอนนี้ไม่รู้อะเกินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตายพอแล้วพอแล้ว
เหลืออีก
ครับ ห้าถุงบอกแล้วเนี่ยทำเกินไปแล้วเห็นไหมครับ
เอาล่ะลูก
อีกสี่ชุดเท่านั้นนะฮะ

ไปลูกระวัง ระวัง ตีละครั้ง สามนาทีสิบห้ากล่อง น่าจะฉิวเฉียดค่ะ
วันนี้ตื่นเต้นก็เลยลุ้นให้ทันค่ะ

เราให้เวลาว่าสามนาทีนะครับ
พุษาจำนวนสิบห้าชุดทำเสร็จเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงว่าภารกิจนี้ทำได้

กับกล่องสุดท้ายเหมือนแบบเร็วเข้าครับ

อมทำได้หรือไม่ได้ครับ
โอ้โห ช่วยกันสุดตัวเลย
กลัวอะไรรู้ป่ะเมื่อกี้เนี่ยกลัวไอ้ตัวเล็กนี่แหละ
ที่มันเดินแล้วกระโดดด้วยปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
เราให้เวลาว่าสามนาทีใช้เวลาไปทั้งสิ้น

เอาละครอบครัวพ่อเล็กจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ

ได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่

เรายังมีเงินทุนให้สะสมเพิ่ม
ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาลุ้นกันครับว่า
ครอบครัวพ่อเล็กจากนครสวรรค์นะครับ
จะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
กติกากล่องโบนัสลุ้นล้าน
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท
และเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง

ครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดย
ตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
รางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่องรับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท
แล้ววันนี้ที่ครอบครัวทำเอาไว้สะสมเอาไว้เนี่ยนะครับ
ก็คือถูกทั้งหมดเลยสี่ครอบ
เพราะฉะนั้นก็มีสิทธิ์รับกล่องโบนัสทั้งหมดสี่กล่องเลย
วันนี้ไม่ว่าจะหมุนได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ
เอาละฮะตอนนี้ครอบครัวจะส่งใครมาเป็นตัวแทน

แม่ทรายครับเชิญครับ

ตอนนี้โชคล้วนเลย
ทุกคนในครอบครัวส่งกำลังใจมานะครับ
เพราะว่าถ้าหมุนไปแล้วมันหยุดตรงนี้ตรงนี้หมดเลยนะแม่

ถ้าพร้อมแล้วขอให้โชคดีในการหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านนะครับ

หมุนครับ
ถูก
โบนัสโบนัสโบนัส
เอาล่ะครับตอนนี้ตู้หมุนไปหยุดที่ สองพัน บาทแล้ว
ตู้ถ้าตู้ที่เหลือได้จำนวน สองพัน บาทเท่ากัน
ก็รับไปเลยหนึ่งแสนบาทครับ
โบนัสโบนัสโบนัส
กล่องโบนัสหมายเลขสอง สามพันบาท
กล่องโบนัสหมายเลขสามเกมต่อชีวิตมีมูลค่า
และกล่องโบนัสหมายเลขสี่ก็คือ สองพัน บาทครับ

ครอบครัวของพ่อเล็กจากจังหวัดนครสวรรค์ในวันนี้นะครับ
ได้รับโบนัสนะครับหนึ่งหมื่นสองพันบาท
และได้รับทุนไปต่อชีวิตที่สะสมเอาไว้นั่นก็คือ

ซื้อของเข้าร้านมาขายอีกทีนึง

ตอนนี้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากิน
ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับครอบครัว
ถ้าเผื่อว่าเรามีเราก็สามารถต่อยอดได้

ขออนุญาตคุณผู้ชมฝากครอบครัวของพ่อเล็ก
ไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมอีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ

เป็นกำลังใจที่ดีให้กับหลายบ้านที่กำลังดูอยู่
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาสุขภาพแข็งแรงนะครับ
และขอให้คุณพระคุ้มครองขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
และกล่องโบนัสลุ้นล้านในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนนะครับ

ป้าก็เอาตังค์ยี่สิบบาทไปเติมน้ำมันรถ

จนบ้านสุดท้ายลูกเขาก็ถือถุงข้าวเอามาให้
ป้าก็ดีใจว่าเออได้ข้าวไปให้ลูกหลานกิน
และครอบครัวนี้จะได้ลุ้นแสนหรือลุ้นล้าน